อันนี้เป็นเรื่องป่วนที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลของรัฐ
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอนั่งวิวแชร์นั่งรถเข็นเข้าไปในโรงพยาบาลค่ะ
จากนั้นอยู่ดีก็ตะโกนร้องโวยวายออกมา
บอกว่าปวดขาปวดหัวปวดจนจะระเบิดอยู่แล้ว

หลายคนเห็นภาพก็ตีความกันไป
แต่ว่าอย่าเพิ่งไปคิดนะคะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ดูแล
อยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ก่อนเลยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันต่อค่ะ
อืม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ก็ร้องอยู่แบบนี้แหละค่ะโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย นะคะช่วยด้วยช่วยด้วย ค่ะ
แล้วก็ถลายร่างลงไปนะคะตกรถเข็นไปเลย
พอได้ยินเสียงร้องโอดโอยไปแล้วเหมือนจะปวดหัวหนักมาก
แต่ก็แปลกใจค่ะว่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่รีบเข้ามาดูแล
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไม่มานะคะเธอก็ร้องเสียงดังมากขึ้นมากขึ้น
จนเจ้าหน้าที่แผนกฉุกเฉินต้องเดินมาดู
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็คิดว่าจะหยุดร้องนะคะสุดท้ายไม่
ที่พูดมาแบบนี้สรุปแล้วก็คือเธอแกล้งปวดนั่นเองค่ะ
แกล้งปวดทำไมล่ะเพื่ออะไร
ก็เพื่อจะลัดคิวคนอื่นเข้าไปรักษานะคะ
จะได้ฉีดยาไวก่อนนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลตากศิลป์กรุงเทพมหานคร
ทีนี้มีชาวเน็ตบางคนเข้าไปให้ข้อมูลนะคะบอกว่า
เคยเจอหญิงสาวคนนี้เดินอยู่แถวบ้านคือมาขอตังค์คนอื่น
แล้วก็มาแกล้งเป็นลมแบบหมดสติ
ทีนี้พอมีคนจะพาไปโรงพยาบาลนะคะเธอก็ไม่เอา
ขอเป็นเงินแทนขอเป็นสตางค์แทน
นอกจากนี้ก็ยังมีคนบอกด้วยนะคะบอกว่าเคยเจอนะ
เคยเจอเดินอยู่แถวแถวถนนเพชรเกษมยี่สิบ
คือชอบเดินขอเงินนะคะบางทีก็มาขอยืมโทรศัพท์
บางทีก็ไปนอนหน้าโรงพยาบาลหลายคนเคยช่วยเหลือ
แต่ว่าสุดท้ายก็มีคนมาบอกว่าแกไม่ได้ป่วยแกไม่ได้เป็นอะไร
แต่ว่าสติไม่สมประกอบชอบเดินขอเงินคนอื่นนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เคยประสบเหตุมาก่อนเขาก็มาบอกให้ฟังนะคะว่า
มีอาการแบบนี้เขาทำแบบนั้นแบบนี้
แต่เดี๋ยวก็ดูว่าผู้หญิงคนนี้คือจริงแล้วยังไงกันแน่
ต้องรอการตรวจสอบว่าแท้ที่สุดแล้วป่วยจริง
ไปหาหมอต้องการการรักษาจริงหรือเปล่า